ก่อนจะถามก๊อฟถามปุ้ยถามคุณผู้ชมก่อน
เพราะก๊อฟกับปุ้ยไม่ได้อยู่แถวบางกะปิ
คุณผู้ชมครับ จากบางกะปิจะไปสาธร
สักตอนห้าโมงเย็นเนี่ยจะใช้เวลาสักกี่ชั่วโมง
ไม่ได้อยู่แถวนั้นแต่พอรู้จักกิติศัพท์ของบางกะปิใช่ไหม ใช่
สองคนเป็นคนที่ใช้รถคิดว่าจากบางกะปิจะไปสาธรณ์
สักกี่ชั่วโมงห้าโมงเย็น พี่เบิร์ดปุ้ยเนี่ยเรียนนิด้า
อยู่โซนนั้นพอดีเดินทางไปน่าจะมีเกือบสองชั่วโมงผมว่าสองชั่วโมง
สองชั่วโมงนี้อย่างเร็วหรืออย่างช้า อย่างปกติเลยอะ
ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะอยู่บางกะปินัดลูกค้าที่สาธรณ์
เธอบอกว่าเผื่อเวลาแล้วตั้งชั่วโมงแต่ปรากฏว่า
เธอเนี่ยไปไม่ทันลูกค้า
เธอก็เลยลงคลิปแบบนี้เอาไว้คุณผู้ชมช่วยตัดสินใจหน่อย
ลุงดู location เป็นไหมคะ ดูเป็นสิถ้าตามหมดอะดูได้
ถึงสักทีอะแล้วมันแบบว่า

แรกมันไม่ใช่มาทางนี้นี่
ถ้าลุงไปไม่ถูกเดี๋ยวหนูเรียกแท็กซี่ก็ได้นะ

ค่ะ หนูออกมาตั้งแต่ห้าโมงครึ่งจนตอนนี้ยังไม่ถึงเลยอะ

ช่แล้วอะ
มันจะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้เราใช่ป่
ใช่ค่ะ เร็วที่สุด เร็วที่สุด ที่เร็วที่สุดใช่ไหม

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอัดคลิปบ่นคุณลุงโชเฟอร์บอกว่า
เรียกรถแท็กซี่จากบางกะปิช่วงห้าโมงเย็น
แต่ลุงโชเฟอร์แท็กซี่ขับไม่ถึงสักที
กว่าจะถึงเนี่ยปลาเข้าไปเกือบสามชั่วโมง
ทำให้เธอไม่ทันนัดลูกค้า
ทั้งที่เผื่อเวลาไปแล้วหนึ่งชั่วโมง
เขียนข้อความประกอบคลิปนี้ไว้ในแอป

บางกะปิไปสาธรณ์ใช้เวลาสามชั่วโมง
ใครจะไม่หัวร้อนสงสารก็สงสารลุง

พาวนเข้าซอยมั่วไปหมดนะฮะ
แต่หลังจากคลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ออกไปปรากฏว่า

ชาวเน็ตส่วนใหญ่เลยนะเห็นตรงกันข้ามกับผู้หญิงที่คนโพสต์นี้ ครับ
บอกว่าการเดินทางในกรุงเทพช่วงเวลาเร่งด่วนตอนห้าโมงเย็นแบบนี้
จากบางกะปิจะไปสาธรณ์สามชั่วโมง
ถือว่าปกติคุณผู้ชมว่ายังไงครับ
คุณผู้ชมอยู่บางกะปิส่งข้อความมาหน่อยได้ไหมฮะ

คือคนส่วนใหญ่ในเน็ตเขาบอกว่ามันเป็นเส้นทางที่รถติดมาก
อย่างชาวเน็ตคนนี้นะฮะเขียนบอกว่า
ลูกจากบางกะปิไปสาธรณ์เผื่อเวลาชั่วโมงเดียว
หนูก็เผื่อเวลาสักชั่วโมงครึ่งแล้วลูก

นี่ไปสาธรณ์ช่วงห้าถึงหกโมงเย็นสามชั่วโมงถูกแล้วค่ะ
คือบางกะปิบางกะปิสาหัสจริงนะตรงแยกนั้น

อมโฮมันจะติดเหมือนตอนปกติหรือเปล่า

ตรงนี้ลำสาหัสเอ้ยลำสาลี